ติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะคะ ดูเรื่องของกัญชานะคะ
ที่มีแนวคิดว่าอยากให้ถอดออกจากบัญชียาเสพติด
เพราะว่าก็มีคุณสมบัติทางยาด้วยเหมือนกัน แต่ว่าล่าสุด
ประหลัดกระทรวงยุติธรรมนะคะยืนยันไม่ถอดกัญชา
ออกจากบัญชียาเสพติดค่ะ โดยให้เหตุผลว่าประเทศไทยนั้นยังไม่มีความพร้อมหลายด้านนะคะ
แล้วก็ขอร้องประชาชนว่าให้หยุดแชร์ข้อความในสังคมออนไลน์
เพราะว่าจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดตามมาได้
หลังจากที่มีข้อความผ่านสื่อสังคมออนไลน์ระบุบอกว่า
ตอนนี้รัฐบาลเตรียมประชุมถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติด
เพราะว่าเป็นยารักษามะเร็งแล้วก็ประชาชนก็สามารถปลูกได้
ล่าสุดนายชาญชาวชายานุกิจประหลัดกระทรวงยุติธรรม
ยืนยันแล้วนะคะว่าไม่เป็นความจริง
รัฐบาลยังไม่ได้ถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดแต่อย่างใด
และขอร้องให้ผู้ที่โพสต์ข้อความดังกล่าวหยุดการกระทำ
เพราะจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิดได้
โดยเรื่องของการพิจารณาถอดกัญชาออกจากบัญชีรายชื่อยาเสพติด

ถ้าจะทำก็จำเป็นต้องมีความพร้อมสามด้าน
ประกอบด้วยประชาชนต้องยอมรับและเข้าใจโดยทั่วไป
ประการที่สองก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องมีความพร้อมที่จะดำเนินการ
โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขที่ดูแลเรื่องยารักษาโรค
รวมถึงตำรวจที่บังคับใช้กฎหมาย
ส่วนข้อสุดท้ายก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องต้องพร้อมดูแลในเรื่องนี้
เพราะถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งในสามข้อนี้ไป
ก็ยังไม่สามารถถอดกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดได้ค่ะ